คุณคะคุณคิดว่าตำรวจเนี่ยเขาจะกลัวอะไร

จริงแล้วตำรวจก็ไม่น่าจะกลัวอะไรใช่ไหม
ผู้ร้ายเอ่ยโจรเอ่ยอะไรเอ่ยก็จับมาหมดแล้วนะครับ
กลัวเมียเนี่ยไม่น่าจะเฉพาะตำรวจนะคะ
แต่ว่ามีหนึ่งสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นคุณ
ใครก็กลัวต้องเพ่นหนีแบบนี้แหละค่ะ
นี่ แลบลิ้นปิ้นตา
ลิ้นยาวแผลบทักทายกันขนาดนี้ใครจะอยู่ก็

ขวางตู้รองเท้าในห้องโถงรับแขกในบ้านเลย
แล้วก็ใช้สายไฟข้างตู้เนี่ยเขียว
ออกเนี่ยเพื่อจะเปิดทางงูตัวนี้คืองูเห่านะคะคุณผู้ชม
งูเห่าตัวนี้ก็ตกใจชูคอแผ่แม่เบี้ยขู่เสียงดังฟอฟอ
ตามสัญชาติยานของมันจากนั้นค่ะพี่กู้ภัยก็ใช้เหล็ก
บีบคองูใช่ไหมบีบสำเร็จป๊าบแต่พอกำลังนำงูออกมานอกบ้าน
เพื่อที่จะใส่ถุงนะคุณต้องบอกว่าเกิดเหตุการณ์ที่ระทึกมาก
ดูตามไปค่อยดูไปนี่ใช้ใช้เหล็กเนี่ยพยายามแบบบีบคอ
มันมันก็แผ่แม่เบี้ยแหละตามสัญชาตยานของมันโอ้ย แลบลิ้นด้วยไปที่ลูกไปที่ลู

คือค่อยคล้องหนีบออกมาลากลากออกมาผ่านซอก

ใจเย็นเดี๋ยวตกใจแตกตื่นหลุดออกมายุ่งเลย
ลากออกมาใช่ไหมคะ
ออกมาหน้าบ้านแล้วกำลังจะเตรียมใส่ถุง
แล้วเดี๋ยวจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะคุณผู้ชม
กว่าจะจับได้มันช่างยากเย็นเหลือเกินนะ

ระหว่างที่กำลังจะจับใส่ถุงค่ะคุณ
ยังไงมันหลุด มันหลุดอีกครั้งหนึ่ง เออ เฮ้ยเดี๋ยว เหรอ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยต้องใช้เหล็กประคองงูค่อยนะ
แล้วก็จับมันใส่ถุงคราวนี้เข้าถุงไปได้เรียบร้อยนี่ค่ะ
เจ้าของบ้านคือตำรวจนะคะที่เกษียณอายุราชการแล้วก็คือ
พันธุ์ตำรวจเอกเรืองฤทธิ์มาลีการอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
เจ้าของบ้านเลขที่ สิบหก ตำบลเขาดินพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงบ่ายตื่นนอนขึ้นมา
เห็นงูตัวนี้เลื้อยอยู่ในบ้านเลยก็รีบวิ่งไปหาไม้ก่อน
จะตีตอนแรกตกใจแต่จะเข้าไปตีมัน
แต่ก็เห็นมันจะตีเราก่อนมันชูคอขึ้นมาแผ่แม่เบี้ย
ใช่ตกใจไม่ตีแล้วดีกว่า
รู้เลยว่านี่เป็นงูเห่าแน่นอนเพราะว่ามันแผ่แม่เบี้ยแล้วก็ขู่แล้ว
รีบวิ่งออกจากบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้เข้ามาทำการช่วยเหลือเลยแล้วก็อย่างที่เห็นล่ะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จับมันได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะจ๊ะ